ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งมีพรานป่าเขาพยายามจะล่าสัตว์ป่าล่าสัตว์ใหญ่เขาก็มีลักษณะเหมือนกับคล้ายๆในหนังในละครนะคุณผู้ชมที่แบบผูกปืนเอาไว้กับต้นไม้มี การวางกับดักเอาไว้อะไรแบบเนี้ย อ้อ

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบไปแกะรอย

ปรากฏว่าพอเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะคะมีปืนบางกระบอกเนี่ยลั่นไปแล้ว

เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเตรียมที่จะล่าสัตว์ป่าสัตว์ใหญ่อะค่ะ
ตอนนี้เจ้าที่กำลังแกะรอยหาพรานป่าคนนี้
นะคะนายวีรวัตรโครวัตรพนักงานพิทักษ์ป่า
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่แกะรอยพรานป่าค่ะ
มีร่องรอยนำปืนไปผูก
ดัดแปลงไปผูกติดกับต้นไม้
ในป่าห้วยขาแข้งหลายกระบอกเลย
เหมือนกับว่าตั้งใจจะไปล่าสัตว์ป่าขนาดใหญ่
ที่บริเวณหุบเขากระทิงหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าดอยอีปุย
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งพื้นที่หมู่แปด
บ้านเขาไม้นวลและบ้านโป่งสามสิบตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
การตรวจสอบเจ้าหน้าที่เองก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะ
เพราะว่าพรานป่าเขานำปืนไปผูกไปวางไว้เหมือนเป็นกับดักสัตว์ป่าอยู่หลายจุดนะคะ
ถ้าเจ้าหน้าที่พลาดก็อาจจะไปเจอกับกับดักแล้วอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
จากการตรวจสอบอย่างที่บอกว่ามีปืนหลายกระบอกเลย
กระบอกกระสุนลั่นไปแล้ว
กระบอกสภาพพร้อมใช้งาน
ก็เลยเก็บสิ่งต่างเหล่านี้ค่ะไว้เป็นหลักฐาน
อกจากนี้พบกล่องกระสุนปืนลูกซองที่คาดว่า
ใช้ปืนผูกซากเครื่องในสัตว์ขนสัตว์ที่ถูกชำแหละ
ก็เลยรวบรวมส่งตำรวจสพลานศักดิ์
เพื่อนำไปเป็นหลักฐานดำเนินคดีกับพรานป่า
เดี๋ยวจะมีการเรียกผู้ต้องสงสัยไปสอบสวนเพิ่มเติม
คาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ติดแนวเขตป่านี่แหละค่ะ